ร้อนกันต่อเลยนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กรุงเทพมหานครเหมือนกันค่ะรถแท็กซี่กับรถยนต์
ปาดกันไปปาดกันมาตอนแรกก็ไม่ทราบหรอกว่าใครผิดใครถูกเนี่ยนะคะ
แต่มันพอปัดกันไปปัดกันมาโอ้โหอารมณ์มันอยู่ไม่ได้แล้วอะค่ะ
จอดรถลงมาแลกหมัดสวนกันยับเลยนะคะ
แล้วถามว่าแท็กซี่มีผู้โดยสารมาด้วยไหม
มีไหม มีค่ะเป็นแม่กับลูกโหไม่อยู่แล้วค่ะหนีเลยนะคะ
มาดูคลิปจากกล้องหน้ารถบันทึกเหตุการณ์ไว้หน่อยนะคะ
อันนี้ดูสิปาดกันไปปาดกันมา
และเนี่ยค่ะรถแท็กซี่บางทีเขาก็มาด้านหน้านะ
แล้วเขาก็เบรกนะตั้งใจจะให้ชนเนี่ย
อ้าวเรียกก็ถามว่ากล้องนี้มาจากไหน
กล้องนี้มาจากหน้ารถคันที่ประสบเหตุเอง
บอกเกิดขึ้นถนนรัฐนาธิเบสมุ่งหน้าสะพานพระนั่งเกล้า

เจ้าของกล้องหน้ารถคันนี้เขาบอกว่าเขาเป็นผู้ประสบเหตุเอง
และระหว่างที่ขับรถตามถนนรัฐนาธิเบสมาเจอแท็กซี่สีฟ้าพี่สีฟ้าคันนี้นะ
แช่ช่องขวาสุดทำให้รถคันที่มีกล้องหน้ารถ
พยายามจะขับแซงแล้วก็ปาดหน้าแท็กซี่ก่อน
ก่อนจะเกิดการปาดกันไปปาดกันมาหลายครั้ง
จากนั้นน่าจะมีอารมณ์หงุดหงิดค่ะแท็กซี่
ก็กลับมาปาดไปปาดมาและเบรกในระยะกระชั้นชิดจะเห็นจากคลิปเนี่ยนะคะ
ทำให้รถคันที่มีกล้องจะต้องลดความเร็ว
ถอยหลังออกมาก่อนที่จะขับฉีกไปซ้ายสุดอีก
แต่แท็กซี่ก็ยังตามปาดหน้าจากนั้นคนขับแท็กซี่จอดค่ะ
ลงจากรถเนี่ยค่ะจุดที่จอดจอดแล้วนะ
ลงมาทุบรถเลยตะโกนด่าทอเสียงดังเลยค่ะ
ขณะที่คนขับคู่กรณีพยายามพูดว่าขอโทษ
แล้วก็บอกว่าตัวเองไม่สบายแต่คนขับแท็กซี่ก็ยังไม่ฟังนะ
รัวหมัดทุบรถเป็นชุดเลย
ฟังเสียงช่วงนี้หน่อยแต่ว่าคนขับแท็กซี่เห็นไหม

ผู้โดยสารต้องลงอะคุณทางด่วนนะ
น่าสงสาร แล้วไปไหนต่อล่ะ
ฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ เป็นไรพี่เป็นไรพี่ ขอโทษขอโทษขอโทษ
เนี่ยจะเห็นว่าช่วงที่เกิดเหตุการณ์
แม่ลูกซึ่งเขาเป็นผู้โดยสารลงมาจากรถ
แล้วลูกชายเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ยินเสียงในคลิปนี้นะ

แล้วคนที่ขี่รถจักรยานยนต์คนที่ขับรถผ่านมาผ่านไป
แถวนั้นเขาเห็นเหตุการณ์ไงเขาเลยจอด
จอดลงมาช่วยพูดคุยและช่วงนั้นแหละ
คนขับแท็กซี่เหมือนจะอารมณ์เย็นมากขึ้น

ก็จะชวนแม่ลูกซึ่งเป็นผู้โดยสารขึ้นรถอีกที
แต่แม่ลูกเขาไม่ขึ้นแล้วนะช่วงที่ไปชวน
เดี๋ยวผมจะพาไปส่งตามจุดหมายที่นัดกันไว้
แต่แม่ลูกสองคนนี้เขาก็ไม่ยินยอมแล้วนะ

เหตุการณ์ในคลิปจบลงตรงที่เจ้าของกล้องหน้ารถ

ไม่รู้ว่าแม่ลูกผู้โดยสารตัดสินใจหลังจากคลิปนี้อย่างไรนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้กรมการขนส่งทางบกกำลังตรวจสอบทะเบียน

เพื่อเรียกตัวมารายงานข้อเท็จจริงแล้วค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะเรื่องนี้เราเอามาให้ดู

แต่ว่าเราอยากให้ฟังเรื่องนี้ทั้งสองฝ่าย
เดี๋ยวเราจะติดตามกันให้ว่าฝั่งคนที่มีกล้องเขาว่ายังไง
แล้วฝั่งพี่แท็กซี่เขาว่ายังไงบ้างหลังจากนี้ไปนะคะ